ยิ่งใกล้วันแสดงโขนพระราชทานสมาชิกศูนย์ศิลปชีพสีบัวทอง
จังหวัดอ่างทองแผนกปักเครื่องโขนยิ่งต้องเร่งมือปักผ้าให้เสร็จ
ท่านนำไปตัดเย็บเป็นพระสตราภรณ์ให้นักแสดงใช้สวมใส่ในการแสดงโขนประจำปี
ช่างปักต้องใส่ใจทุกฝีเข็มเพื่อเย็บวัสดุชิ้นเล็ก
จำพวกดิ้นและเลื่อมลงบนผืนผ้าตามแบบที่วาดไว้ด้วยความประนีต
ซึ่งผ้าเพียงหนึ่งชิ้นจากทั้งหมดสี่ชิ้นสำหรับตัดเย็บเสื้อโขนนั้น
ต้องใช้เวลาปากราว สามถึงสี่ เดือนจึงจะแล้วเสร็จ
และต้องพิถีพิถันอย่างมากเพื่อให้ลวดลายที่ปากลงบนผืนผ้า
อ่อนช้อยงดงามตามแบบอย่างลวดลายโบราณของนาตสินชั้นสูง
กระบวนลายปากโบราณไม่เพียงสะท้อนภูมิปัญญา
แต่ยังเป็นเครื่องบอกชั้นยศของผู้สวมใส่
นอกจากกระบวนลายราชวัตรดอกลอยพุ่มเข้าบินหน้าขบ
คนทักษิณาวัฒน์อาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทย
ผู้ออกแบบเครื่องแต่งกายการแสดงโขนพระราชทาน
ยังเพิ่มลวดลายราชวัฒน์ย่อมุมไม้สิบสอง
เพื่อใช้เป็นชุดการแสดงของพิเภก
ตัวละครเอกของโขนพระราชทานในปีนี้ด้วย
พูดถึงกระบวนลายนะกระบวนลายเป็นกระบวนลายโบราณ
แต่ได้รับการเขียนขึ้นมาใหม่ คือออกแบบขึ้นมาใหม่
จริงแล้วตัวเอกปีนี้คือพี่เพก
เพราะตอนพิเภกสวามิภักดิ์เพราะฉะนั้นออกลายใหม่
ก็คือเป็นลายราชวัตรย่อมุมไม้สิบ
ก็คือการนำงานปักดิ้นทั้งหลาย
อย่างเช่นดิ้นข้อ ดิ้นโปร่ง ดิ้นด้าน ดิ้นมัน
มาปักเลื่อมนะครับ
มีเลื่อมมีปีกแมงทัพมีอะไรมาผสมผสาน
แต่โบราณจะมีการนำทองคำมาสลักดุล
ลงยาราชาวดีประดับเพชรประดับพลอยมาตรึง
ตรึงทับลายเหล่านี้ให้เกิดความงามยิ่งขึ้น
อย่างเช่น ชุดที่เจ้าฟ้าใช้ในใช้ในพระราชพิธีสงกรานต์อะไรเหล่านี้
เราก็จำลองตรงนั้นนำมาใช้ด้วย
เครื่องโขนที่ชาวบ้านปักอยู่นั้นประกอบด้วย
เสื้อ อินทนู กรองสอ รัดเอว
ซึ่งใช้สำหรับตัวละครที่หลากหลาย
ไม่ว่าจะเป็นทศกัณฐ์พิเภกหรือเสนายักษ์
สมาชิกศูนย์ศิลปชีพสีบัวทองทั้ง สิบหก คน
จึงใช้เวลามากกว่า เจ็ด ชั่วโมงต่อวัน
คร่ำเคร่งกับงานปากที่อยู่เบื้องหน้า
เพื่อให้เสร็จทันการแสดงโขนพระราชทาน

ลายนี้เริ่มทำมาเดือนหนึ่งแล้วค่ะ

ลายมันจะอยู่ที่ดินข้อถ้ามันไม่สวย

มันจะดูแบบแข็งไม่สวย
เดินดิ้นข้อนิดนึงมัน ละเอียด สำหรับงานเนี้ย

ดีใจอะที่มันถ้าเราเสร็จคือเรา

ทำตอบแทนพระองค์ท่านพระองค์ท่านแบบ เมตตาเราอย่างเงี้ย

จากไม่มีงานทำก็มีงานทำ
เราก็ต้องทำแบบเต็มที่กับงาน

ศูนย์ศิลปชีพศรีบัวทองยังมีการทอผ้ายกทอง
การทำหัวโขนและการทำเซรามิก

งการแสดงโขนพระราชทานตอนพิเภกสวามิภักดิ์
หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายน

คุณผู้ชมก็สามารถไปติดตามความวิจิตร

ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรจับจองกันได้นะจ๊ะ